ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้มันเกิดมาจากผู้ชายคนนี้มันมงมันเมาอะไรจริงนะ
เหตุการณ์ที่จังหวัดเลยก็เหมือนกันเกิดขึ้นในร้านเหล้านะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับเราก็ให้เห็นภาพไปแล้ววันนี้เราตามความคืบหน้าของคดีให้
เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยนะครับผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงจนเสียชีวิต
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ขณะที่ผู้ต้องหาเนี่ยจ้วงแทงผู้ตายนะครับ
นี่ฮะคือในร้านเนี่ยจะลักษณะ มีผู้หญิงเนี่ยเดินมาเนี่ยเขาเป็นพนักงานในร้านนะครับ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปที่โต๊ะที่อีกโต๊ะหนึ่งเขานั่งกันอยู่สามคนนะครับ
ก่อนที่คนที่สะพายกระเป๋าเนี่ยจะลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ชักมีดแล้วแทงใส่เขาก็ล้มลงไป
แล้วก็เดินไปกันนะครับคือสองในสามเนี่ยถูกควบคุมตัวได้
ความจริงก็ควบคุมตัวได้ทั้งสามคนนี่แหละแต่แจ้งข้อหาสองคนเพราะอีกคนนึงเนี่ย ล็อกคอ
ล็อกคอผู้ตายแต่อีกคนนึงตำรวจบอกว่าก็ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
ก็เป็นไปได้ตามที่เขาให้การก็คือเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายกิติพงศ์นะครับท่านผู้ชมครับนายกิติพงศ์ภูทรศรีอายุสามสิบห้าปี
ใช้คัตเตอร์ยาวห้านิ้วแทงนายนรงเวทโล่งกระโทกอายุสี่สิบสี่ปีจนเสียชีวิต
เป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ภาพในกล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ชัดเจนส่วนนี้คือบ้านของนายกิติพงศ์นะฮะ ที่เจ้า
ที่ตามไปเนี่ยแล้วก็ไปจับตัวได้ นี่คือบ้านของนายกิติพงศ์นะครับ
หลังจากก่อเหตุเนี่ยที่เห็นเดินออกไปในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบ้านเขาเป็นร้านนาฬิกา
กลับมาที่บ้านนะครับเอามีดคัตเตอร์มาวางทิ้งเอาไว้
แล้วมีผ้าผืนหนึ่งลักษณะเหมือนกับเช็ดคราบเลือด ส่วนตัวเองเนี่ยนอนหลับอยู่นะฮะ
ยังเมาอยู่นะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นห้าทุ่มสี่สิบคืนที่คืนวันที่สามตุลาคมนะ
ตำรวจก็เรียกลงมานะฮะจับที่บ้านเนี่ยเมาอยู่เลยนะครับ
ตอนที่ลงมาในคืนวันเกิดเหตุที่ไปจับเนี่ยนะฮะ สภาพยังเมาอยู่นะฮะ
หลังจากถูกจับเนี่ยนายกิติพงศ์เนี่ยบอกว่าเขาไปนั่งกินเหล้า
แล้วผู้ตายเนี่ยมาก่อกวนที่โต๊ะนี่ฮะนี่คือตอนที่ไปตามที่บ้าน
กระเป๋าสะพายสีดำยังอยู่เลยเหมือนในกล้องวงจรปิดเลยใช่ไหมเห็นไหม
ยังเมายังมึนอยู่นะครับก็บอกว่า เขามาก่อกวนผมที่โต๊ะ
เวลาผมกินเหล้าเนี่ยผมไม่ชอบให้ใครมากวนใจ
ก็เลยชักคัตเตอร์ที่ติดตัวอยู่เนี่ยแทงใส่หน้าอกไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็เดินกลับบ้านมานอนไม่คิดว่าจะเสียชีวิต นี่นะฮะ ค่ะ
อีกคนนึงนะครับเพื่อนที่ไปด้วยกัน ก็ถูกตามไปจับที่บ้านเหมือนกัน
ชื่อนายประเมินรักอุ่นแก้วเป็นคนที่ล็อกคอฮะ
ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นคนที่ล็อกคอนะครับ
เขาก็บอกว่าผมแค่ล็อกคอผมไม่ได้แทง
แล้วก็พูดเหมือนกันคือพอเสร็จเรื่องเสร็จราวที่ร้าน
ผมก็กลับบ้านไม่คิดว่าจะเสียชีวิต
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไร
เขาแค่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วย

ตำรวจก็เลยไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับ
สองคนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ

นายนรงเวทโล่งกระโทกอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย

นะฮะแต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
นายนรงเวท ถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายสามแผลแขนซ้ายหนึ่งแผล
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา แต่ผู้ต้องหาบอก
ผมแทงใส่ไปทีเดียวค่ะแต่เนี่ยเขาโดนไปสี่อะนะ
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราครับ ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพด่านซ้าย นำตัวผู้ต้องหาสองคน
คือนายกิติพงศ์มือแทง กับนายประเมินรักคนที่ล็อกผู้ตายนะครับ
พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก็เริ่มตั้งแต่จุดแรกนะฮะ
คือจุดที่ผู้ต้องหาเดินมาที่ร้าน นี่ฮะพาขึ้นรถตู้มานะครับ
พามาทำแผนนะครับจุดที่ผู้ต้องหาเนี่ยเดินมาที่ร้าน
แล้วจุดที่สองเป็นจุดที่ผู้ต้องหาไปนั่งดื่มสุรานะ
กับเพื่อนมากันสองคนและเพื่อนรออีกคนนึง
ก็เป็นสามคนในร้าน โต๊ะตรงนี้เลยนะครับ
แล้วก็การทำแผนช่วงที่สามเนี่ยเป็นตอนที่ ผู้ตายเนี่ย
เขาเดินมาที่โต๊ะนะครับ แล้วนายประเมินรักก็เข้าไปล็อกตัว
ก่อนที่นายกิติพงศ์จะชักคัตเตอร์ออกมาแทงใส่เขานะครับ
เข้าหน้าอกเข้าแขนจนเขาเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
โดยสองคนนี้นะฮะโดยเฉพาะในกิติพงศ์คนแทงเนี่ยอ้างว่า
เวลาผมดื่มเหล้าผมไม่ชอบให้ใครมากวน นะฮะแต่ว่าทางเพื่อน
ญาติของผู้ตายบอกว่าความจริงผู้ตายเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีอะไร
เวลาที่เขาดื่มลงดื่มเหล้าเขาก็จะประมาณพวกชอบไปพูดไปคุย
สนุกสนาน นี่แต่กลุ่มผู้ตายนี่บอกผมไม่ชอบให้ใครมากวนใจ
มันก็เลยเกิดเหตุขึ้น ระหว่างการทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็สังเกตดูจากสีหน้าแววตาของผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะใส่แมสนะฮะ
แล้วก็สวมหมวกเนี่ยแต่ก้มหน้าเครียดเลยนะ
ไม่ตอบคำถามอะไรนะครับ เราก็พยายามถามว่าเออทำไมไปแทงเขาอย่างนั้นล่ะ
ในกล้องวงจรปิดไม่เห็นว่าผู้ตายเขาจะหาเรื่องอะไรเลย
ลักษณะเหมือนกับก็เดินเข้าไปคุยคุยเหมือนคนก็เมาด้วยกันอย่างนี้
แต่กลายว่าไปแทงเขา หรืออยากจะกล่าวขอโทษอะไรกับครอบครัวผู้ตายไหม

นี่นะคะก็ไม่พูดอะไร ไม่ได้กล่าวคำขอโทษอะไร
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
ตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปที่สพด่านซ้าย
ก่อนจะนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดเลยในช่วงบ่าย
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ร่างของผู้เสียชีวิตญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะคะ
ในหมู่บ้านโคกเนินทองตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ทีมข่าวได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณแม่ทองดีโล่งกระโทกอายุหกสิบเจ็ด
คุณพ่อหลั่นโล่งกระโทกอายุเจ็ดสิบสอง
กับแม่ก็บอกว่ามีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคน
ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนกลาง

ก็ได้วิชามาจากพ่อนี่แหละ
ลูกชายชอบดื่มเหล้าก็จริงแต่ไม่เคยไปหาเรื่องใคร
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
ต้องทำร้ายลูกชายขนาดนี้

ลูกชายก็ไม่ได้มีท่าทีจะต่อสู้อะไร
ก็เลยอยากจะถามว่าทำไมต้องฆ่าลูกชายแม่แบบนี้นะคะ

เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมาย

ก็อยากจะให้ทางครอบครัวของผู้ต้องหามากราบขอขมาศพลูกชายด้วยค่ะ
มีเลย ทั้งไปอยู่ด้านซ้ายเจ็ดปีเข้าบัวเสีย

สร้างอาสร้างอานี่บ่เคยห้าเลี้ยง แต่เป็นคนมักมักยก เห็นเพื่อน
อย่างนี้มักยอกมัก อันนี้เขา เออมักเล่น แต่โบ มักเล่นมักอะไร

กวนเขา อืมมันโมน่าถ้าไปโวยวายไปตบไปตีกัน รับไม่ได้นะครับ
นี่แม่ก็บอกว่านี่บึงแล้ว

ไปนอนรับอยู่สามชั่วโมงในห้องนะ
แล้วพวดซีออกมาแล้วมาเห็นมู
เห็นมูก็ว่าเขาเคยไปข้อแล้วในร้านกินก็ให้
ก็ไปจองบาร์เขาแล้วก็คุยนี่

ถ้าลูกแม่นี่ไปโวยวายไปเฮ็ดเข้านี่บ่ว่าเลยแม่
ไม่เห็นเลยจากหน้าตาเป็นสะใด

เพราะว่าต้องคุยกันเนอะคิดว่าเขาอีใจดำซะนี้
แล้วเขาว่าเขาขนร้อยเขาบ่เห็นหัวหาออก งานศพของนายณรงค์เวทเนี่ยญาติจะตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วก็สวดพระอภิธรรมศพคืนเดียวนะฮะคือ คืนนี้นะครับหลังจากได้รับศพมานะครับบ่ายวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ